แม่สายสตรองของเราแม่อุ้มลักษณะคุณผู้ชมต้องบอกว่า
อุ้มลักษณะเวอร์ชั่นสองพันยี่สิบสามเนี่ย
เป๊ะปังอลังเวอร์จริงคุณผู้ชม
ว่าแล้วพี่แจ๊กกะลินเจอตัวไม่รอช้าค่ะ
คว้าตัวมาอัปเดตทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับอดีตสามีพี่บอลกฤษณะ
เขาลงทุนบินมาจากเชียงใหม่
เพื่อมาส่งน้องดิสนี่ไปโรงเรียนวันแรกที่กรุงเทพ
ซึ่งสาวอุ้มเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าเออมันก็เป็นโมเมนต์ที่ดีแหละ
ถือว่าต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของลูก
แต่เขาก็ยืนยันว่าไม่มีทางรีเทิร์นคืนดีกันแน่นอน
แล้วคลิปล่าสุดจำได้ไหมก่อนหน้านี้มันมีคลิปในโซเชียลที่หลายคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลย
น้องดิสนี่เขาชมคุณแม่ว่าแม่อุ้มเนี่ยแต่งตัวสวยต้องมีหนุ่มมาจีบแม่แน่เลย
แม่อุ้มบอกว่าเออพี่แจ๊คมันก็เป็นการพูดจาภาษาเด็ก
แต่ด้วยความที่ว่าลูกสาวเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาเจ้ยแจ้วเป็นทุนอยู่แล้ว
ก็เลยออกมาน่ารักน่าเอ็นดูอย่างที่เห็น
ซึ่งในอนาคตเห็นน้องดิสนี่แบบนี้บอกเลยนะคะว่า
มีแววจะเข้าสู่วงการบันเทิงตามรอยคุณแม่มาติด
ติดเพราะอะไรน้องเนี่ยชอบร้องเพลงมากๆอยู่ที่บ้านก็จะฝึกร้องเพลง
ไปโรงเรียนก็ไม่เคยงองแงคุณครูเนี่ยชมตลอดเลย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราไปฟังจากปากของแม่อุ้มกันดีกว่าค่ะ
ชอบเต้นชอบร้องเพลงคือแบบความจำดีมากเรื่องเพลง
เพราะเขาดูเป็นสายการแสดงมากเลยทุกวันนี้
เต้นเป็นดาวติ๊กต๊อก เต้นเก่งรู้จักมากกว่าแม่อีกอะ
เล่นแบบเจ็บมืออะไรอย่างนี้แบบทำเป็นได้ยังไง

เขาก็เป็นเด็กที่แบบซัพพอร์ตเราทุกเรื่องเลยค่ะ
ดีแล้วค่ะคืออุ้มก็บอกอย่างที่บอกว่าอุ้มไม่ได้ปิดกั้น
ไม่ได้กีดกันความเป็นพ่อแม่ลูก
เรายังมี part ที่เป็นพ่อแม่ลูกร่วมกันอยู่

ใช่ค่ะอีกหนึ่งประเด็นดราม่านะที่แม่อุ้มเขาใส่ชุดว่าวิวเดินจูงมือลูกสาวอยู่เนี่ย
คลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้ใช่ค่ะ
ก็ได้อัดคลิปชี้แจงไปแล้วเนาะว่าวันนั้นเนี่ยเขาอยู่ในโรงแรม
คือไม่ได้ออกมาเที่ยวห้างนะคุณผู้ชม
เข้าใจแหละว่าแวบแรกคนเห็นก็นึกว่าออกมาเดินถนนข้างนอกหรือเปล่า
แต่จริงที่เห็นสาวอุ้มเขาถือกระเป๋าใส่รองเท้าส้นสูงแบบนั้นเนี่ยเป็นการทำคอนเทนต์ธรรมดาธรรมดา

ใช่ชีวิตจริงเนี่ยถึงจะเป็นดาราเซ็กซี่แต่ก็ไม่ได้แต่งตัวโป๊ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่าคะ
เอาจริงก็เห็นคุณอุ้มเขาแต่งตัวแบบนี้ก็เฉพาะที่อยู่ในสระว่ายน้ำหรืออะไรแบบนี้เท่านั้น

นะคะคุณผู้ชมมาดูต่อ